มีเหตุการณ์สาวประเภทสองคนหนึ่งแทงแฟนนุ่มจนเสียชีวิต
อ้างว่าถูกผู้ชายที่เป็นผู้ตายเนี่ย
เอาบ้องกัญชาเนี่ยฟาดก่อน

นี่เจ้าหน้าที่พยายามปั๊มหัวใจช่วยชีวิตนะครับ

ผู้ที่เสียชีวิตชื่ออัธวิรุธนะฮะ
หรือว่าเออายุสิบเก้าปีนะครับ
ถูกแทงด้วยมีดปอกผลไม้ปลายแหลมนะครับ

เข้าหน้าอกด้านขวาบาดเจ็บสาหัสนะครับ

ของโรงงานแห่งหนึ่งย่านท่าพระ

คนก่อเหตุชื่อนายเชอพัฒน์ทองเนรชื่อเล่นชื่อเอ

เป็นสาวประเภทสองเป็นแฟนของผู้ตาย

รอมอบตัวกับตำรวจอยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ
ในสภาพร้องไห้ตลอดเวลา
จากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ย
เอ๊เนี่ยเขาอ้างว่าตัวเธอกับผู้ตายเนี่ย
เธอเพิ่งมาอยู่กับเขาได้สองสามวันนะ
นี่อยู่นี่นะฮะผู้ต้องหานะครับทุกผู้ชมครับ
เอ๊บอกว่าเพิ่งมาอยู่กับเอที่เป็นผู้ตายเนี่ยได้สองสามวัน
ก่อนจะเกิดเหตุนะฮะประมาณหนึ่งชั่วโมง
ผู้ต้องหาอ้างว่าผู้ตายเนี่ยเสพกัญชาอยู่
แล้วดื่มน้ำต้มใบกระท่อมด้วย นะดื่มไปเยอะเลย
กัญชาด้วยแล้วก็ทะเลาะมีปากเสียงกัน
โดยเอเนี่ยเอาบ้องกัญชาที่สูบอยู่
ทำจากกระบอกไม้ไผ่เนี่ยมาตีเธอก่อน
ทำให้เอ๊เนี่ยอ้างว่าบันดาลโทษะคว้ามีดปอกผลไม้
แทงเข้าใส่หน้าอกของแฟน เข้าอกด้านขวา
แล้วเอที่ถูกแทงก็ล้มนิ่งไปเลย
โทรศัพท์ไปหาแม่ของแฟนนะฮะแม่ของนายเอที่ถูกแทง ค่ะ
แล้วก็ไปเรียกคนให้มาช่วยดูในห้อง
หลังจากที่แทงเข้าไป เขาก็เรียกกู้ภัยกันมา
ยายามมาช่วยปั๊มหัวใจแล้วก็ไม่ทันนะฮะ
เสียชีวิตนะครับนี่ตำรวจก็มาแล้วนะครับ
ชุดพิสูจน์หลักฐานก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะฮะ
แล้วคุมตัวผู้ต้องหาไปสอบสวนที่สอนอบางกอกใหญ่
ผู้สื่อข่าวก็พยายามสอบถามช่วงนี้แล้วฮะ
ว่าแม่ทำไมถึงขั้นไปแทงกันขนาดนี้

บอกว่าถูกใช้บ้องตีผู้ตายใช้บ้องตีเนี่ยฮะ
ขณะเดียวกันนะครับตัวของเอ๊นะฮะสาวประเภทสองที่ก่อเหตุนะครับ

ที่ยังมีโทรศัพท์มือถืออยู่ในมือเนี่ย
โพสต์ข้อความเอาไว้บอกเขาขอโทษ
เขาตายไปก็ทำให้เธอฟื้นมาไม่ได้อีกต่อไปแล้ว

เธอไปบอกประมาณอย่างนี้ว่าต่อให้เธอตายอีกฝั่งหนึ่งก็คงไม่ฟื้นแล้วล่ะ

ได้โพสต์แจ้งสถานะของตัวเองเอาไว้

ส่วนเอ๊ผู้ต้องหาที่เป็นแฟนสาวประเภทสองเนี่ยอายุสามสิบเจ็ด อายุอ่อนกว่าแม่ของผู้ตายแค่สองปี
แล้วโพสต์สุดท้ายของเอนะฮะ โพสต์ภาพ นี่มือสวมแหวนนี่เกี่ยวก้อยกันอยู่ นี่นะฮะอืม
โพสต์เมื่อ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา อ่าและยังมีการรีโพสต์นะครับ
โหนี่ข้อความที่เขาพูดกันเมื่อกี้นี้เขาบอกว่า
ถ้าวันหนึ่งที่เราเกิดไม่เข้าใจอะไรกันขอให้เราหันหน้าคุยกันนะ

บอกให้ค่อยพูดค่อยอธิบายกันใจเย็นกับเราหน่อยนะ
อย่าเดินหนีนะอย่าทำร้ายร่างกายตัวเองและคนอื่น
อย่าขึ้นเสียงกับเรานะอย่าขุดเรื่องเก่ามาคุยนะอย่าโกหก

วันนี้เราส่งทีมข่าวนะคะคุณปียชาติลงพื้นที่

เป็นจังหวะที่แม่ของนายเอคนตายมาดูศพลูกชายพอดีค่ะ

เพราะว่าคนก่อเหตุก็โทรไปบอกแม่ของผู้ตาย

บอกว่าแทงลูกชายเนี่ย อยู่ที่ห้อง

แม่มาหาแล้วนะลูกนะแม่กลับบ้านนะลูก
กลับบ้านเรานะ กลับบ้านเรานะลูกนะ

แม่ของผู้ตายเล่าให้เราฟังนะคะว่า
ลูกชายกับคนก่อเหตุเนี่ยคบเป็นแฟนกันมากันสามปีแล้ว

เมื่อเช้าก็เพิ่งไปซื้อของซื้อกับข้าวด้วยกันอยู่เลย

โทรมาบอกว่าแม่เอเอามีดแทงเอบอกว่าทะเลาะกัน
บอกว่าเอเอาบ้องกัญชาตีหัวแล้วก็ล็อกคอไปที่เตียงนอน
แล้วก็ลงไม้ลงมือกัน จังหวะนั้น เอคว้ามีดที่เอเอาไว้ใช้หั่นกัญชากวัดแกว่งไปมา
ก่อนจะเสียบเข้าไปที่หน้าอกโดยที่เอพูดมาประโยคนึงว่า
กูจะฟ้องแม่ว่ามึงแทงกู แล้วเอก็ล้มลง
ถามว่าเหตุการณ์นี้แม่บอกแม่เสียใจมากเสียใจมากจริงๆ
แต่แม่เองก็เห็นใจเอ๊แม่เชื่อว่าเอ๊ไม่ได้ตั้งใจแทงลูกแม่
และเอ๊เองตอนนี้ก็เครียดมากที่ผ่านมาเอ๊ก็เป็นคนคิดมากอยู่แล้ว
ถ้าถามแม่แม่อโหสิกรรมให้เอ๊เพราะแม่รับรู้มาตลอดว่าเอ๊เนี่ยรักแล้วก็ดูแลลูกแม่เป็นอย่างดี
ก็รักทั้งคู่เพราะว่าเขาก็ดูแลลูกชายเราเป็นอย่างดีเขาก็รักอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็รักเขาก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้วางแผนหรือไม่ได้อะไรเขาก็อยู่ด้วยกันดีไม่ได้มีอะไร พอเราได้ฟังเหตุผลแล้วเราก็เข้าใจใช่ไหมครับ เราเข้าใจเราอโหสิกรรมให้เขาเราเราไม่คิดโกรธมีโทษอะไรอะค่ะไม่ไม่ เขา ใช่เขาก็เครียดก็สงสารเขาเหมือนกัน เพราะเขา เองก็เครียดเหมือนกัน แล้วคุณผู้ชมดูจังหวะนี้นะคะจังหวะที่เอค่ะ กราบขอโทษแม่ของเอ
คือมันเป็นภาพที่ต่างคนต่างเสียใจ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรให้มันดีไปกว่านี้ได้ ดูนะคะ เดี๋ยวเขาจะส่งชันสูตรพรุ่งนี้แล้วก็ เดี๋ยวแม่รับศพกลับบ้าน นครสวรรค์

แม่ว่าอย่างนี้นะคะ ส่วนเพื่อนของเอ้ค่ะก็บอกว่าระหว่าง ครับ
มีแง่งอนกันทะเลาะกันบ้างอะไรบ้าง
ก่อนเกิดเหตุเอ๊เพิ่งกลับจากต่างประเทศนะคะ
ไปทำงานมากลับมาได้สามวัน

แต่ทะเลาะกันไม่ได้รุนแรง

ไม่ได้มีเรื่องหึงหวงหรือมือที่สามเลย
แล้วก็เบื้องต้นแจ้งดำเนินคดีข้อหาฆ่าผู้อื่นค่ะ

ส่งไปชนะสูตรเพิ่มเติมที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลศิริราช

รับร่างของลูกชายไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ